แล้วก็ ไปเล่นหนังเล่นละครอยู่หลายเรื่องนะครับ ที่รู้จักกันเยอะๆก็คือหมวดรันเนี่ย ใช่ค่ะ
ซิตคอมเรื่องนี้เขาปิดซีรีส์ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเธอก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรออกมามากนัก
ซึ่งคุณพ่อก็เป็นภูมิกับหนังนะ ลูกสาวบอกว่าชอบร้องเพลงมากกว่า
ไม่ค่อยอยากจะเป็นดารานักแสดงอะไรมากนักแต่ก็กำลังจะมีผลงานนี่แหละนะครับ
แต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยอยู่ดีป่วยหนัก
ใช่ค่ะตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้นะคะ
ยังคงโคม่าอยู่แล้วคนที่อยู่ในเหตุการณ์กับน้องน้ำตาลก็คือคุณแม่
เพราะว่านั่งกินข้าวด้วยกันแล้วอยู่ดีน้องน้ำตาลก็บอกว่า
มีเลือดออกออกทางจมูกออกทางปากแล้วก็สำลักเลย
ตอนแรกคุณแม่นึกว่าเลือดกำเดาไหลแล้วก็ไหลไปลงคอ
เพราะว่าตอนเด็กน้องน้ำตาลเคยเลือดกำเดาไหลบ่อย
แต่สุดท้ายเนี่ยถึงขั้นคุณแม่ต้องช่วยผายปอดปั๊มหัวใจตั้งแต่ที่บ้านเลยนะคะ
ระหว่างที่รอรถพยาบาลมารับตัวที่บ้าน
คือคำถามมันมีเยอะนะหนึ่งก็คือ น้ำตาลปัจจุบันอายุยี่สิบแปดปีนะฮะ
ซึ่งณขณะนี้แพทย์เองก็ยังไม่ได้ บอกถึงสาเหตุที่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้ำตาล
คือเดิมเนี่ยจะมีการแถลงความคืบหน้า
อาการของน้องน้ำตาลบ่ายสามโมงวันนี้
แต่ว่าเลื่อนไปเป็นบ่ายสองโมงวันพรุ่งนี้ดังนั้นนะตอนนี้ทำได้แค่ส่งกำลังใจไป
ให้น้องน้ำตาลและครอบครัวเพราะครอบครัวยังเชื่อว่าน่าจะกลับคืนมาเป็นปกตินะคะ
เดี๋ยวจะไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าน้องน้ำตาลเนี่ยมีอาการเป็นลำดับขั้นตอนแล้วก็ล่าสุดเป็นยังไงบ้างนะครับ
แต่เพื่อที่จะให้ท่านได้รู้จักกันมากขึ้นหน่อยนะตอนนี้น้องน้ำตาล ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อยู่นะครับ
ที่เคยขึ้นเวทีประกวดร้องเพลงไว้ตอนนั้น ค่ะ
เดี๋ยวดูผลงานน้องน้ำตาลนิดนึงนะครับ
มาย เพราะวันที่ห่างเหินมันก็เริ่มห่างหายเพียงแค่เพราะเราไม่เจอกัน ไม่

น้ำตาลก็มีผลงานแสดงละคร โดยเฉพาะซิตคอมเรื่องผู้กองเจ้าเสน่ห์
เป็นนางเอกฮะหมวดรันคู่กับมอสปฏิพาณนะครับ

มหาภัยมาปั่นป่วน

คนขับรถไม่มีสิทธิ์มานั่งกินข้าวกับเจ้านาย
ไปลดแอร์ให้หน่อยมันเย็นมากเลยมันหนาวอะ
คุณป้าควรกลับบ้านได้แล้วนะครับคุณแม่คุณลุงถ้ากำลังป่วย

ติดเชื้อนะครับถ้าผมเป็นหัวก็จะร่วงบนหัวครับ

ใช่ค่ะก็ทำงานตั้งแต่วงการบันเทิงเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่อยมามีทั้งมิวสิกวิดีโอเพลง
มีทั้งภาพยนตร์เทวดาท่าจะเท่ง

นะคะแล้วก็มีซีรีส์มากมายนอกจากผู้กองเจ้าเสน่ห

ก็ปัจจุบันอายุยี่สิบแปดปีนะครับไม่เคยมีข่าวเรื่องน้องน้ำตาลป่วยนะ

ณขณะนี้ถ้าไล่เรียงเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ครับ
อังคารสิบเอ็ดมิถุนายน เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาน้ำตาลอยู่ที่บ้านนะฮะ
บ้านเนี่ยอยู่ที่สมุทรสาครนะครับเป็นคนสมุทรสาคร
น้ำตาลมีเลือดออกทางปากและจมูกหายใจไม่สะดวก ระหว่างรับประทานอาหารอยู่ที่บ้านนะครับ
ภายหลังหัวใจหยุดเต้นต้องปั๊มหัวใจที่บ้านนะครับ
เมื่อมาถึงปรากฏว่าอาการหนักเกินกว่าที่โรงพยาบาลจะทำการรักษาได้
มีการประสานไปยังโรงพยาบาลในกรุงเทพหลายแห่ง
นาฬิกาทีมแพทย์จากโรงพยาบาลธนบุรีที่ประสานไว้
เดินทางมาเพื่อรับตัวน้องน้ำตาลไปรักษาที่กรุงเทพ
แต่ปรากฏว่าอาการช่วงนั้นหนักขึ้น มีเลือดออกเพิ่มจนไม่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้
ซึ่งทีมแพทย์เองณขณะนั้นก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่า
อาการที่มีเลือดออกทางปากทางจมูกจนหนักขนาดนี้เนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร
แต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็คือมีเลือดออกในกระเพาะอาหารเป็นจำนวนมาก
มีแต่การป่วยเป็นไข้หวัดทั่วไปแล้วก็ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุอะไรด้วยก่อนจะป่วยหนักแบบนี้
ทีนี้ค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ขณะที่น้องน้ำตาลป่วยนะคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมก็คือคุณแม่
คุณแม่สุขใจธิระเมธีกุลค่ะคุณแม่บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงประมาณเที่ยงเนี่ยนะคะ
น้ำตาลก็อาบน้ำแต่งตัวมากินข้าวกับแม่แล้วลูกก็บ่นว่าเลือดกำเดาจะไหล
สักพักก็เหมือนกับสำรอกออกมาเป็นเลือดนะคะแล้วก็เป็นเหมือนริ่มเลือดเลยนะคะ
คุณแม่บอกว่านึกว่าเลือดกำเดาไหลลงคอ สักพักเลือดไหลทางปากทางจมูกแล้วน้องน้ำตาลก็เริ่มหายใจไม่คล่อง
คุณแม่ช่วยปั๊มหัวใจค่ะสักพักรถพยาบาลไปถึง
ตอนแรกเนี่ยน้องน้ำตาลเองก็ตกใจแต่พูดอะไรไม่ได้เพราะว่าเลือดมันทะลักออกทางปากทางจมูกจนพูดอะไรไม่ได้
ก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะตั้งแต่โรงพยาบาลแรกซึ่งคุณพ่อก็บอกว่าคุณแม่ของน้องน้ำตาลนี่แหละค่ะ
โทรศัพท์ไปบอกคุณพ่อเขียนรูปอยู่ที่บ้านก็โทรศัพท์ไปบอกบอกว่าน้ำตาลไม่หายใจ
พ่อก็ถามกลับว่าเป็นอะไรคุณแม่ก็บอกไปว่าเลือดออกพ่อก็เลยรีบไปนะคะ
ก็อยู่ไม่ไกลห่างกันสักประมาณห้าร้อยเมตร ก็ไปถึงก็เรียกรถพยาบาลไปรับไปถึงห้อง ไอ ซี ยู อืม
คุณพ่อบอกว่าพอไปถึงภาพที่เห็นก็คือเลือดออกมากนะคะที่ตัวน้องน้ำตาลเนี่ยเลือดออกมากที่ปากที่จมูก
แล้วก็จังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยคุณแม่บอกว่ากำลังนั่งกินข้าวกันแล้วก็จะออกไปถ่ายรูปส่งให้ช่องวัน
เพื่อทำโปรไฟล์ อัปเดตโปรไฟล์ของการเป็นนักแสดงอะค่ะพอกินข้าวเสร็จก็ยังดีๆอยู่นะคะ
คุณพ่อบอกว่าเป็นห่วงมากเรื่องที่น้องน้ำตาลหยุดหายใจ คุณพ่อให้ข้อมูลว่าเหมือนกับเลือดลงไปในปอดลงไปในกระเพาะ
แล้วคุณพ่อก็บอกว่าตอนเด็กตอนน้องน้ำตาลอายุประมาณแปดเก้าขวบเป็นเด็กที่มีเลือดกำเดาไหลออกมาเยอะมากค่ะแล้วก็เป็นค่อนข้างบ่อย
แต่ไม่รู้ว่าจะใช่สาเหตุที่ทำให้น้องน้ำตาลอาการโคม่าในครั้งนี้หรือเปล่า
น้ำตาลมีพี่น้องสามคนนะคะน้ำผึ้งน้ำตาลน้ำทิพย์
ซึ่งพี่สาวอะค่ะนางสาวพิมรดาทองชิวอายุสามสิบเอ็ดปีหรือคุณน้ำพึ่งเนี่ยก็ให้ข้อมูลรายละเอียดของน้องน้ำตาลด้วย
บอกว่าณตอนนี้ยังถือว่าอาการโคม่าแล้วสิ่งที่ห่วงมากก็คือถ้าน้องฟื้นขึ้นมาไม่รู้จะปกติแค่ไหน
เพราะว่าขาดออกซิเจนไปสองครั้ง
คือเมื่อคืนนี้เนี่ยตอนที่อยู่ที่ระหว่างรอที่จะเคลื่อนย้ายมาที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพเนี่ยนะกลางดึกเนี่ยนะฮะที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ
แพทย์ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจขึ้นมานะครับแล้วก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาได้
มายังโรงพยาบาลสมุทรสาคร เพื่อให้ส่งตัวมารักษาต่อ
แล้วก็ส่งตัวมาเมื่อหกโมงเช้า

ทางครอบครัวได้ส่งตัวน้องน้ำตาลจากโรงพยาบาลสมุทรสาคร
มารักษาต่อที่โรงพยาบาลสิริราช
ทีนี้ค่ะทางครอบครัวก็มาถึงที่โรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยนะคะ
ลองฟังดูบางช่วงบางตอนของการให้สัมภาษณ์ค่ะ
เลือดกำเดาไงแต่พอมันเยอะมากจนแบบ ไม่ไหวอย่างเงี้ยก็คือหน้าตกใจแต่ว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะเขาไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะมันมันมันทะลักทะลักทะลักทะลักจนแบบพูดไม่ได้แม่ก็เลยแบบกด ช่วยช่วยปั๊มอะพอปั๊มมันก็ ปั๊มทีเขาก็ฮืดฮืดแล้วก็เลย ให้ลูกน้องอะช่วยโทรเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อย
ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
ผมบอกได้แค่ว่า มันมันปลอดภัยที่อยู่ในมือแพทย์
ที่เป็นผู้มีประสบการณ์แล้วก็มีคุณวุฒิทางเรื่อง

เรามั่นใจว่าเขาได้รับการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ
ในทุกในทุกขั้นตอน
อาจจะมีบางช่วงบ้างที่มันขลุกขระ
แต่ว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
ตอนนี้เราเรารออยู่เหมือนกันนะครับ
เราก็เฝ้ารอแล้วก็คาดหวัง
ในผลลัพธ์ที่มันดีที่สุดอยู่แล้ว นะครับ
แต่มันจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ต้องรอพรุ่งนี้ที่ทางแพทย์เนี่ย
ในแพทย์เขาอาจารย์แพทย์มาบอกชัดเจน

ก็มีเรียกให้เขาแบบว่าเออสู้นะ
เรียกน้ำตาล

ที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
พี่สาวบอกว่าแพทย์เองก็ยังวินิจฉัยไม่ได้นะขณะนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือยังไม่ชัดเจนว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่สิ่งที่คุณน้ำพึ่งพี่สาวของน้องน้ำตาลกังวลใจก็คือ
อย่างที่บอกไปว่าน้องน้ำตาลต้องปั๊มหัวใจสองครั้ง
ดังนั้นสมองขาดออกซิเจนไปบางช่วงจังหวะที่ต้องปั๊มหัวใจอะค่ะครับ
เป็นห่วงเรื่องของสมองของน้อง
ไม่รู้ว่าน้องฟื้นขึ้นมาจะปกติขนาดไหน
กลัวอันนี้พี่สาวกลัวนะคะกังวลกลัวว่าจะนอนนิ่งเป็นเจ้าหญิงนิทรา
มาแล้วไม่เหมือนเดิมเพราะสมองขาดออกซิเจน
จริงแล้วก่อนหน้านี้น้องน้ำตาลแข็งแรงมาตลอดนะคะ
ณตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรคือยังไม่รู้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็ทางคุณหมอตอนนี้พบว่าเลือดเนี่ยออกมาจากปอดเยอะมากด้วย ต้องเจาะปอดข้างหนึ่งนะฮะเพื่อระบายนะครับ
แล้วทางโรงพยาบาลสุริราชนะครับ ทีมแพทย์เดิมวันนี้จะแถลงอาการของน้องน้ำตาล สิบห้านาฬิกานะครับ
แต่ได้แจ้งว่าขอเลื่อนการแถลงออกไปเป็นวันพรุ่งนี้นะครับสิบสามมิถุนายน เวลา สิบสี่นาฬิกานะฮะ
ก็มีดิวกับฟลุ๊กนะครับรวมทั้ง แฟนนุ่มด้วยนะครับที่วันนี้ก็มาติดตามดูอาการอยู่ตลอดนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงที่เพื่อนๆได้เข้าเยี่ยมน้องน้ำตาลหน่อยนะครับ
เอาง่ายๆก็คือเป็นคนที่ร่วมฝันมาด้วยกันนะเนาะคือมันมัน มันเป็น อีกหนึ่งคำว่าเพื่อนที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันคือเพื่อนร่วมฝัน
ด้วยความที่เขา ยังยังนอนอยู่ใช่ไหมยังไม่รู้สึกตัวเราก็ได้แต่แบบว่าส่งใจไป
ผมว่าผมพูดทางพูดทางจิตนะอ่าก็แบบว่าเออกลับมานะแล้วก็จริงๆเรารู้สึกแบบรู้สึกเลยว่า เครื่องมือพร้อมขนาดนี้ทุกอย่างทุกอย่างเต็มที่ให้ให้กับกับเขาขนาดนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะต้องดีขึ้น
ส่วนแฟนนุ่มของน้องน้ำตาลนะคะคุณณพพลจันวิทันหรือเพชรค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์ว่าใจหายนิดหนึ่งแต่ยังโอเคอยู่
เพราะเชื่อว่าน้องจะหายเพราะว่าน้ำตาลเป็นเด็กแข็งแรง
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจ็บป่วยอะไรรุนแรง
ทราบเรื่องเมื่อวานพอรู้อาการป่วยก็มาหาน้องที่โรงพยาบาล
แล้วก็เฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืน
ช่วยดูแลคุณพ่อคุณแม่ของน้องน้ำตาลอยู่ด้วยค่ะ
อืม ความจริงน้ำตาลก็ยังโพสต์ไอจีอยู่นะ
ก่อนที่จะป่วยที่บ้านนะครับจนต้องไปโรงพยาบาล
ถ้าจะย้อนเวลาก็คือนู่นนะฮะยี่สิบกว่าชั่วโมงแล้วอืม
เป็นภาพยักษ์คิ้วให้แฟนคลับหน้าตาก็สดใส
เหมือนกับว่าจะมีอาการป่วยอะไรนะครับ
ตอนนี้ก็มีผู้ที่เข้าไปให้กำลังใจ
ผ่านทางช่องทางสังคมออนไลน์ต่างของน้องน้ำตาลก็เยอะแยะไปหมด

ค่ะดังนั้นนะตอนนี้เราก็ได้ ให้กำลังใจ ครับ
ส่งข้อความมาให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคะ
เพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นนะคะ
ก็ส่งกำลังใจผ่านโลกโซเชียลนะคะ
พรุ่งนี้รอฟังฮะความคืบหน้าจากทางโรงพยาบาลสุริราช
จะแถลงข่าวประมาณบ่ายสอง ใช่ค่ะ
ก็อย่างน้อยก็จะได้เป็นข้อมูล
ในเชิงความรู้ด้านการแพทย์กับประชาชนด้วยแหละ
ว่าโรคลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น
อาการป่วยแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรแบบไหนยังไง
มีเลือดออกปากออกจมูก
ออกมาในปอดเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย

ก็มีคุณหมอมาให้ข้อมูลเรื่องของอาการเลือดออกในปอดเหมือนกัน
ศาสตราจารย์ในแพทย์ประกิตวาธีสาธกิจนะคะอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอด
ก็บอกว่าจริงมันมีได้หลายสาเหตุแต่กรณีของน้องน้ำตาล
การเกิดเลือดออกในลักษณะแบบนี้ทั้งที่สุขภาพแข็งแรง
ไม่มีโรคประจำตัวไม่มีอาการอะไรมาก่อนสามารถเกิดขึ้นได้แต่น้อยมาก
อาจจะเกิดขึ้นได้แบบหนึ่งในล้านถ้าเป็นสาเหตุนี้จริงว่ามีเลือดออกในปอดนะคะ
ส่วนสาเหตุอื่นมันก็มีมีเนื้องอกเป็นมะเร็งวรรณโรค
หรือว่ามีความผิดปกติในเรื่องของการแข็งตัวของเลือด

เนื้องอกมะเร็งในปอดวรรณโรคพวกสูบบุรีอะไรพวกนี้นะฮะ
แต่อันนี้มันยังยังไม่ชัดเจนนะครับ